คุณผู้ชมคะส่วนเหตุการณ์อันโหดเยี่ยมที่โคราชผ่านไปหนึ่งสัปดาห์นะคะ
ณวันนี้เนี่ยต้องให้กำลังใจกันกำลังใจยังสำคัญมากจริงนะคะ
เราจะต้องพูดถึงมุมดีมุมที่ต้องชื่นชม
สำหรับพลเมืองดีที่เสี่ยงชีวิตของตัวเอง
ไปช่วยเหลือคนที่อยู่ในเหตุการณ์ที่วัดป่าสัทธารวมค่ะ
ก่อนที่ผู้ก่อเหตุจะไปยิงที่ Terminal Twenty One
กราดยิงที่วัดป่าสัทธารวมก่อน
จุดตรงนั้นมีผู้เสียชีวิตเก้าศพบาดเจ็บสองรายนะคะ
ก่อนหน้านี้เราบอกไปแล้วว่าทางการโคราชตามหาพลเมืองดีสี่คน

ถูกต้องเป็นฮีโร่ที่เขาไม่มาแสดงตัวเลย
อยากจะเจอตัวเพราะว่าอยากจะมอบโล่ประกาศเกียรติคุณชื่นชมที่เป็นจิตอาสา
เราไปเจอพลเมืองดีอีกหนึ่งคนนะคะ
และต้องยกย่องจริงเป็นผู้หญิง อายุแค่สิบเจ็ดเองค่ะ
นางสาวอริสราเต็มผักแว่นหรือน้องแบมค่ะ
วันเกิดเหตุเนี่ยค่ะเธอคือผู้หญิงชุดดำใส่แว่นตา
ช่วยปั๊มหัวใจอยู่เนี่ยค่ะอืมช่วยปั๊มหัวใจให้กับนายจักรพันธ์ชิพิมาย
เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์แกรปที่ถูกยิงจนบาดเจ็บ
อยู่ที่รั้วนอกวัดป่าสัทธารวมแต่สุดท้ายนายจักรพันธ์เสียชีวิต
นี่คือน้องแบมเสื้อสีดำคนนี้นะคะ
กำลังปั๊มหัวใจช่วยชีวิตนายจักรพันธ์อยู่
เป็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิสว่างเมตตาธรรม วันเกิดเหตุเธอกับแฟนไปกินข้าวที่บ้านแม่แถวชุมชนหนองปรือ
อยู่ห่างจากวัดป่าสัทธารวมแค่สามกิโลค่ะระหว่างที่อยู่บ้านแม่
ได้ยินเสียงปืนสามกิโลได้ยินนะ ได้ยินเสียงปืนดังนะคะ ค่ะ
ตอนแรกเธอนึกว่าเสียงประทัดสักพักเธอเดินออกไปซื้อของที่ตลาด
แล้วก็ไปเจอรุ่นพี่ที่อยู่มูลนิธิเดียวกันตะโกนบอกว่าแบมแบมมีเหตุด่วนที่วัด
ไม่ทันถามว่าวัดไหนเธอกลับบ้านไปถามแม่ว่าแถวนี้มีวัดไหนบ้าง
แม่บอกว่าน่าจะเป็นวัดหนองไผ่เธอกับแฟนขี่รถจักรยานยนต์ไปวัดหนองไผ่
ปรากฏว่าที่วัดหนองไผ่ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเธอถามต่อค่ะแล้วมีวัดไหนอีก
เธอตั้งใจดูความเป็นจิตอาสาของเธอนะคะอายุแค่สิบเจ็ดนะ
ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่านี่มีวัดป่าสัทธารวมเธอไปต่อก็ใช้เส้นทางลัดด้านหลังวัดไปที่วัดป่าสัทธารวม
พอไปถึงชาวบ้านรวมตัวกันดูเหตุการณ์อยู่ค่ะแล้วก็บอกว่าหนูหนูอย่าเพิ่งเข้าไปข้างในมีเหตุยิงกัน
ด้วยความที่ชาวบ้านเห็นเธอเป็นผู้หญิงอายุแค่สิบเจ็ดเลยบอกหนูหนูอย่าเข้าไป
แต่เธอเป็นกู้ภัยค่ะเธอเป็นจิตอาสาทำงานตั้งแต่เจ็ดขวบนะ เป็นจิตอาสาตั้งแต่เจ็ดขวบ โอ้โห
ตัดสินใจ ลงจากรถจักรยานยนต์วิ่งเข้าไปท่ามกลางเหตุการณ์ชุลมุนนะคะ
แล้วก็ไปเจอกับป้าเอื้อยนางสาวพิรนุชสุคลทรักษ์เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างเมตตาเหมือนกัน
เอื้อยก็ตะโกนบอกว่าแบมแบมไปช่วยคนเจ็บหน่อย ตอนนั้นคนเจ็บก็คือนายจักรพันธ์คนขับแกร็บนะคะอืม
ถูกยิง แล้วก็รถจักรยานยนต์ล้มทับอยู่เธอพลิกตัว แล้วแฟนหนุ่มของเธอกับกู้ภัยอีกคนก็มาช่วย
ปั๊มหัวใจรถพยาบาลมาก็นำนายจักรพันธ์ขึ้นรถพยาบาลเพื่อไปช่วยเหลือต่อ
จังหวะนั้นพอกำลังเดินเข้าไปป้าเอื้อยค่ะเป็นกู้ภัยเหมือนกัน
เขาบอกว่าแบมแบมมาช่วยทำแผลคนเจ็บหน่อยแต่คือเข้าไปก็ ดูจากสายตาก็นั่นแหละค่ะ
ทุกคนคือไม่หายใจแล้วอะ ข้างข้างวัดอะค่ะจะเป็นวินมอไซค์แล้วก็เป็นแก๊ปฟู้ดค่ะ
ตอนที่เรากำลังพยายามช่วยพี่แก๊ปยิงคนนั้นเนี่ยค่ะเสียงปืน
ก็ดังอยู่ทั้งแต่ก็แบบช่วยเต็มที่อะค่ะ
แต่ตอนถามว่ากลัวไหมก็กลัวนะแต่แบบชีวิตอยู่ข้างหน้าเราแล้ว
เราก็ต้องเซฟตัวเราตัวเขา
ชื่นชมจริงนะคะเธออายุเพียงแค่สิบเจ็ดปี
แต่ว่าโอ้โหจิตวิญญาณความเป็นกู้ภัยจิตวิญญาณที่อยากจะช่วยเหลือคนเจ็บ
ทั้งที่ตัวเองก็ตกอยู่ในอันตรายเนี่ยน่าชื่นชมจริงค่ะ
ถูกต้องค่ะเธอบอกว่าตอนที่ช่วยปั๊มหัวใจให้กับนายจักรพันธ์เนี่ยนะคะ
ปั๊มหัวใจไปด้วยช่วยชีวิตคนไปด้วยในวัดเสียงปั้งปั้งปั้งปั้งตลอดเวลา
ในใจกลัวเหมือนกันค่ะแต่เธอบอกว่าต้องช่วยชีวิตคนก่อน
ถึงแม้ว่าสุดท้ายนายจักรพันธ์จะเสียชีวิตแต่เธอก็บอกว่าเธอช่วยอย่างเต็มความสามารถแล้วนะคะ
คือหลังจากช่วยนายจักรพันธ์จนส่งขึ้นรถพยาบาลไปนะคะเนี่ยจังหวะปั๊มหัวใจนายจักรพันธ์
น้องแบมเข้าไปในวัดต่อนะคะ ไปช่วยชีวิตคนอื่นอื่นต่อนะคะ
แต่พอไปถึงแต่ละคนคือนอนแน่นิ่งกันหมดแล้วไม่ทันแล้วอะค่ะ
ด้านแฟนของน้องแบมก็อายุสิบเจ็ดเหมือนกันนายพนาเวศสมเพชร
บอกว่าตอนไปถึงจุดเกิดเหตุก็กลัวอันตรายเหมือนกันนะคะเพราะว่าได้ยินเสียงปืนดังตลอดเลยจริง
พอจอดรถปุ๊บแบมเนี่ยวิ่งนำเลยแบมเป็นผู้หญิงนะวิ่งนำไปเลย
ตัวเองก็เดินตามไปค่ะก็ช่วยจับศีรษะของพี่แกรปที่บาดเจ็บนะคะนายจักรพันธ์
แล้วก็ให้แบมมาปั๊มหัวใจแล้วก็ส่งขึ้นรถพยาบาลแล้วก็เดินเข้าไปในวัดต่อ
เผื่อมีคนเจ็บคนอื่นจะได้ช่วยเหลือแต่ตรงนั้นตอนที่เดินเข้าไปในวัดอีกรอบหนึ่ง
เสียชีวิตกันหมดแล้วอะค่ะ แต่ก็เจอนายนโชธลูกชายของเภสัชกรหญิงนริศราค่ะ
มาขอความช่วยเหลือมายืมโทรศัพท์โทรแจ้งญาติญาติตอนนั้นตัวน้องเองก็ไม่รู้ว่าคุณแม่เสียชีวิต
อีกคนนึงก็วิ่งไปแล้วผมก็กล้าก็ยืนอยู่ตรงนั้นก่อนพอ

ไม่กล้าไปก็โดนกลัวโดนลูกหลงอย่างนี้
ตอนนั้นผมก็เดินไปผมก็เห็นแบบ วินมอไซค์กับเขาก็เป็นแก๊ปด้วย
ครับก็เลยไปประคองหัวให้บล็อกหัวให้ก็เลย ลง รถ ฉุกเฉิน
มาพอดี นี่ค่ะนายพนาเวศแฟนของน้องแบมนะคะเล่าให้ฟังว่า
พอเสร็จสิ้นเหตุการณ์ที่วัดป่าสัทธารวมก็ได้ยินวิทยุวอบอกกันว่า
มีเหตุการณ์กราดยิงต่อที่ Terminal Twenty One เขาไปกันต่อนะคะ ค่ะ
คือขี่มอไซค์ตามไปที่ใช่ทั้งน้องแบมกับแฟนอะตามไปต่อ
ตั้งใจว่าจะไปช่วยเผื่อมีคนบาดเจ็บแต่สุดท้ายพอไป
เหตุการณ์มันรุนแรงมากไม่สามารถเข้าไปในพื้นที่ได้
ก็ต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของทางเจ้าหน้าที่นะคะ
แบมกับแฟนก็ไม่ได้กลับนะคะก็ยังอยู่ที่บริเวณแถวแถว
เทอร์มินอลทเวนตี้วันสิ่งที่เธอทำได้เธอบอกเธอทำหมด
เธอไปโบกรถ โบกรถที่จะผ่านเส้นทางตรงนั้น
เลี่ยงเส้นทางนะมีเหตุร้ายนะเพื่อไปช่วยคนจะได้ไม่ผ่าน
งั้นอาจจะมีคนได้รับบาดเจ็บเพิ่มเติม เนี่ย นะคะ เนี่ย ทำทุกอย่างเท่าที่จะทำได้
ต้องยิ่งใหญ่ไม่ต้องไม่ต้องมากมายอะไรแต่ก็คือทำเต็มที่
ตอนนั้นที่เขาทำได้ โอ้นี่น่า น่าภูมิใจแทนครอบครัวจริงๆนะคะจริง ค่ะ นะคะ
ทุกคนแทนชาวโคราชเลยจริง